ต่อกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเรื่องของโชคลาภทั้งหลาย
ชาวบ้านเขาไปไหว้ขอที่ไหนอย่างไรบ้าง

คุณผู้ชมดูให้ดีครับที่หน้าจอของเรานะฮะ

วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะทุก

นี่คืองานนี่คืองานอย่างหนึ่งนะฮะ

ก็ไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวย

ไปเขย่าเซียมซีล้วงไข่ในหาย

มันไม่ครบต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา

ก็เอานำเลขธนบัตรไปซื้อลอตเตอรี่
อย่างคุณโสพลเนี่ยที่ไปเนี่ย
ชื่อคุณโสพลเมฆปั้นอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้นี่โชว์ให้เห็นก็ไปแลกธนบัตรที่หน้าตักของพระเงินพระทองมาก็ได้เลขที่มาลงท้ายได้หนึ่งหกมาแบบนี้นะฮะก็บอกว่าอะเดี๋ยวผมจะเอาเลขที่ได้มาไป
เสี่ยงโชคงวดนี้ละกันอะไรแบบนี้นะฮะ ค่ะเอาขึ้นเหนือไปหน่อยไปเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านเขาไปรูปคลำต้นขนุนพันตา
เขาบอกว่าเจ้าต้นขนุนพันตานอกจากความแปลกแล้วมันอายุยืนด้วย

แล้วเขาบอกพอไปรูปคลำไปเจอเลขแปดกับเลขสอง
ซึ่งก็บังเอิญเหลือเชื่อไปตรงกับเลขทะเบียนรถอีกสามคัน
ที่มาจอดอยู่แถวนั้นพอดี
อ๋อมันก็มีผสมเนี่ยสองแปดอะไรอะ อ่า
ว่าไปช่วงนี้สองแปดมานะ
ขณะที่อดีตข้าราชการตำรวจรายหนึ่งนะคะ
ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ตัวเลข

ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ
บอกว่าหนึ่งสิงหาคมนี้แปดกับสองมา
และระวังเลขวัดไว้ด้วย
คำว่าระวังหมายถึงให้ไปซื้อนะ

ต้นขนุนพันตาตั้งอยู่ในวัดจอมธรรมนะคะ
ถ้าใครอยากไปนะคะในตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนเชียงใหม่ค่ะ
นอกจากนี้ยังคงมีสิ่งมงคลอื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พิคเนตเก้าเสียนสิบแปดกร
องค์พญานาคเท้ามุจรินเจ็ดเซียน
พระศิวะพระแม่ธรณีพระแม่อุมา
และพระแม่อุมารีนะคะและพระพิคเนตปางต่าง
จึงกลายเป็นจุดแวะไหว้ขอพรของนักท่องเที่ยวไปแล้ว
ที่วัดนี้ วิวสวยเหนือสิ่งใดคือวิวสวยมาก
ลองไปถ่ายภาพกันก็ได้นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งย้ายที่ยังอยู่ที่แม่ออน
อยู่นานได้ไหมนานจะเจอกันสักที
ได้อะไรไหมล่ะ วัดเมืองแม่เลนคุณ
ที่แม่ออนเชียงใหม่นี่แหละโอ้เขาบอกว่าทีเด็ดภูทร
นครบานมากเพราะอะไร
ชาวบ้านถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าสามงวดที่แล้วยกหมู่บ้าน
เนี่ยได้จากที่เนี่ยที่นี่มีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
ความยาว สิบห้า เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร นั่นไง ห้าสาม
เส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดแปดศูนย์ เมตรค่ะนะคะ
อย่างที่บอกไปงวดที่ผ่านมาพอถูกกันยกหมู่บ้านแบบนี้
ก็ต้องเอาของมาไหว้มาแก้บนนะคะตู่ไม้โต๊ะเครื่องแป้ง
ไทยมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่แหละ
จะให้โชคใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะ ครบรอบแปดปีที่ถูกอัญเชิญมาจากน้ำเมื่อปีสอง
ครบรอบแปดปีพอดีนะฮะจากเหนือผมขอลงมาที่อ่างทองซะหน่อยดีกว่า
ไปที่วัดใหม่โคกมรุมนะฮะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญ
มีต้นตะเคียนทองมากถึงห้าสิบต้นมากที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะ
บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้ที่ใดนะผู้คนศรัทธานักเสียงโชคต่าง
เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายนะฮะ
ขณะที่มีหลายคนนำชุดไทยสบายเฉียงครับไปถวายแก้บนเจ้าแม่ตะเคียน
หลังถูกรางวัลไปแล้วในงวดที่ผ่านมานะฮะ อย่างนี้คนนี้เข้ามาจากสิงห์บุรี
นะฮะก็จะมีญาติญาติมาด้วยนะฮะคุณบุภาประดิษฐ์อายุห้าสิบหกปี
เดินทางมาจากสิงห์บุรีบอกว่าก่อนออกสลากงวดที่แล้วเนี่ย
ตะเคียนไปเข้าฝันนี่คุณป้าคนนี้นะครับแม่ตะเคียนไปเข้าฝันนะฮะ
ก็เดินทางมาที่วัดได้ห้าสามไปก็ไปซื้อห้าใบรับทรัพย์ไปสมใจ
เลขท้ายห้าสามนะฮะงวดนี้ก็หวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะให้อีก
ก็เลยมาใหม่ครับเดี๋ยวจะกลับไปฝันใหม่ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ปิดท้ายที่บรรยากาศจุดนี้เสาหลักเมืองค่ะ
ภายในบริเวณอนุสรณ์สถานก้างหงสีดอนชัยบ้านศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้พะเยา
ชาวบ้านค่ะเข้าไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันนะคะ
เพ่งเล็งไปที่เลขสองห้าห้าหกคือปีที่สร้างเสาหลักเมือง
และเลขห้าห้าสี่ ห้าห้าเก้าที่กลุ่มชาวบ้านมาขอโชคได้จากการจุดธูปห้าดอกมาห้าคนแต่ธูปเหลือสี่ดอก
ก็คิดได้นะ ก็คิดได้นะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขนี้แหละไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะถูกก็ได้นะคะ